มาเริ่มที่เรื่องของเฮลิคอปเตอร์กันก่อนนะครับที่ลงฉุกเฉินไปเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะก็เป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะของตำรวจนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมนำเฮลิคอปเตอร์จำนวนสามลำเข้าไปช่วยนักบิน
รวมทั้งผู้ช่วยช่างเครื่องจำนวน เจ็ด ชีวิตออกจากพื้นที่แล้ว
ใช่ครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับได้ไปลงจอดฉุกเฉินที่ป่ามาลาฮาลาอำเภอทันโต
จังหวัดยะลานะครับโดยทุกคนปลอดภัยครับ
ทหารร่วมกันกับตำรวจภูทรและก็ตำรวจตระเวนชายแดนในจังหวัดยาลา
เตรียมความพร้อมก่อนจะนำเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยเหลือ
รวมสามลำออกจากพื้นที่เขื่อนบางลางเพื่อเข้าไปรับตัวนักบินและ
ก็ช่างเครื่องรวมเจ็ดนายที่นำเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยบินตำรวจยะลาลำเลียงเสบียงเข้าไป
แล้วก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อค่ำวันนี้ครับ
แดนที่ตั้งฐานอยู่ในป่าบาลาฮาลาได้ใช้เวลาค้นหากว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จนพบเฮลิคอปเตอร์ไปลงจอดฉุกเฉินในป่าทึบบริเวณคลองซาไกเขตป่าบาลาฮาลานะครับ
โดยเฮลิคอปเตอร์เสียหายไปร้อยละหกสิบกำลังพลบาดเจ็บไปหนึ่งนาย
ส่วนที่เหลือปลอดภัยครับเบื้องต้นก็คาดว่าเกิดจากกระแสลมกระโชกแรงที่บริเวณบนเทือกเขา
เฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวนั้นเป็นรุ่นเบลสองหนึ่งสองหมายเลขสองสองสองสามครับ
มีนักบินและก็ช่างเครื่องรวมเจ็ดนาย
คือพันธบรวจเอกจุมพลเครือจันทร์
พันธุ์ตำรวจตรีอัศกรรักดี

พิสิทธิ์สุธิศักดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้มอบให้กับตำรวจในสามจังหวัดชะแดนภาคใต้
รวมถึงนักบินเฮลิคอปเตอร์ที่เกิดอุบัติเหตุด้วยครับ